บุญที่ได้วัตถุศาสตร์นะ

ซึ่งไม่เหมือนกันหรอกเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตัวเองต้องการ อายุ
ก็ทางวัดเองเนี่ยในส่วนของพระก็ปฏิบัติ
สมณกิจของพระตามปกตินะฮะสวดมนต์นั่งสมาธิ
แล้วก็ทางอุบาสิกาแก้วที่ยังอบรมอยู่
ในช่วงสัปดาห์วิสาขบูชาเนี่ย
ก็ยังปฏิบัติตามโครงการอบรมตามหลักสูตรที่ที่ได้ตั้งไว้
ก็คือ กิจกรรมสวดมนต์นั่งสมาธิ
แล้วก็ฟังธรรมจากพระมหาเถระต่างๆนะฮะ
ส่วนทางวัดเองเนี่ยจากเหตุการณ์นี้
ก็คงอาจจะมีการประชุมในกลุ่มคณะสงฆ์นะฮะ
แล้วก็ กำหนดท่าทีอีกทีว่า
จะมีท่าทีกับกรณีเอ่อเรื่องนี้ยังไงต่อไปฮะ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ คุณหมอจากโรงพยาบาลรัฐเนี่ย
มาพบพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพื่อเอ่อตรวจอาการของหลวงพ่อ
ว่าท่านเนี่ยอาพาธจริงไม่ได้ บิดพลิ้ว
หรือว่าไม่ได้หลีกเลี่ยงประวิงเวลา
พร้อมให้ความร่วมมือกับทางราชการตลอด
เพียงแต่ว่าท่านอาพาธหนักแล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไกล
ไปออกนอกวัดได้นะแต่ก็ยินดีให้ความร่วมมือจากกับทางราชการอย่างต่อเนื่อง
แม้ปัจจุบันก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือนะ